ของคุณโบนะคะก็คือบอกว่า

มะลิกับแม่โบรักพ่อปอจ๋าจนสุดหัวใจ
มะลิกับแม่โบคิดถึงพ่อปอจ๋าจนแทบขาดใจ
ถึงวันนี้ไม่ได้อยู่กับมะลิและแม่โบ
แต่พ่อปอจ๋าจะอยู่ในหัวใจทั้งสองดวงนี้ตลอดไป
ขอบคุณพ่อปอจ๋าที่สู้จนถึงที่สุด
ขอบคุณพ่อปอจ๋าที่สู้เพื่อซื้อเวลาให้แม่โบได้เข้มแข็งพอ
พร้อมจะทำหน้าที่แทนพ่อจ๋า
รักพ่อปอจ๋านะคะพ่อปอจ๋า
ปอทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
เพราะปอเหนื่อยและสู้มามากพอแล้ว
ทำเพื่อคนอื่นมามากพอแล้ว
เหนื่อยนักก็นอนพักนะพ่อปอจ๋า

คือเป็นความรักที่ทำให้เราถึงปอจะจากไป
แล้วก็รู้สึกว่าปอได้รับความรักที่
ที่มากมายที่ดีจาก
ทั้งครอบครัวนะคุณพ่อคุณแม่ ภรรยาลูกแล้วก็พวกเราที่อยู่ในวงการ
แล้วก็แฟนมากมายเป็นล้านล้านหลายล้านเลยทั้งประเทศนะคะ